วันนี้เนี่ยมีสถานการณ์น้ำให้ติดตามกันถ้าน้ำท่วมที่ลาบ
หรือแม้กระทั่งภูภูแปลว่าสูงน้ำท่วมภู
ภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ
ประวัติศาสตร์ไม่เคยเจอน้ำท่วมแต่รอบนี้ท่วมเต็ม

ท่วมเต็มตานึกว่าพัทยา
แต่นี่คือภูทับเบิกฮะความยาวของคลิปนี้ไม่ยาวสักเท่าไหร่
ประมาณสักหนึ่งนาทีกับอีกสี่วินาทีเท่านั้นเอง

เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสถานการณ์แบบนี้มาก่อน
ภูทับเบิก คือเขาแชร์กันเยอะในโซเชียล
หนักเลย แล้วถามว่าเฮ้ยจริงเหรอภูทับเบิกจริงเหรอ
ภูทับเบิกเนี่ยความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร

ภูทับเบิกคือจุดที่พิกัดที่สูงที่สุดของเพชรชบูรณ์
แล้วยังเจอสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้มาได้นะครับ
ชาวเน็ตเขาก็อึ้งเพราะภูระเบิกเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ใครถ่ายเนี่ยพี่แบงค์พี่แบงค์ชัยนรงค์ธัญการ
เป็นเจ้าของคลิปบอกเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เมื่อวานหรอก
ตรงนี้คือสนามกลางหมู่บ้าน

มันคือตลาดนัดไม่รู้อีท่าไหนน้ำหลั่งไหลมากับสายฝนฮะ
มาเป็นมวลน้ำขนาดนี้เลยพ่อค้าแม่ขายเก็บข้าวเก็บของหนีเนี่ย
แทบไม่ทันเลยครับไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ก็เลยเอามือถือมาเก็บบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้
แต่ไม่ต้องตกใจมันไม่เหมือนกับว่าสองอาทิตย์
ระบายเหมือนน้ำป่ามาเร็วไปเร็ว
และความนี้มาเร็วไปเร็วประมาณสักชั่วโมงเสร็จ

แต่ว่าดูภาพแล้วก็ตื่นตาตื่นใจตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ